มาดูเรื่องของอุบัติเหตุครับที่นครศรีธรรมราชมีผู้ชายคนหนึ่ง
กำลังจะไปติดป้ายเรื่องของงานศพบริเวณเกาะกลางถนนให้กับพี่ของเมียเขา
ซึ่งเสียชีวิตแต่ตัวเขาเองกลายเป็นศพซะเองเพราะว่าถูกรถชนจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายนครศรีปากพนังบริเวณหน้าโรงศรีหม่อย
ที่ตำบลท่ามไร่อำเภอเมืองก็มีผู้เสียชีวิตคือนายสมศักดิ์คงศิลาอายุสี่สิบห้าปี
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจชนะสูตรศพมีบัตรแผลชะกันหลายแห่ง
เลือดไหลนองพื้นเต็มไปหมดเลยนะครับจากนั้นก็มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป
สอบสวนเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ นายสมศักดิ์ผู้ตายเนี่ยเดินข้ามถนนพร้อมกับมีดพระแล้วก็ป้ายไวนิล
ต้องการจะไปติดป้ายอันเนี้ยนะฮะซึ่งเป็นป้ายเรื่องของงานศพของนายคนองผิวผ่องอายุ สี่สิบห้า ปี นายคนองเนี่ยเป็นพี่ชายของเมียเขาแล้วก็เสีย
ชีวิตนะฮะแล้วก็กำลังจะมีการจัดงานศพที่บ้านซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไปสัก สองสาม กิโลก็เลยต้องไปติดป้ายเอาไว้เพื่อให้คนที่เขามางานเนี่ยได้รู้ว่าข้างหน้าเนี่ย
เป็นเป็นที่จัดงานศพของของพี่เมียเขานะครับ
เพื่อบอกทางให้คนที่ไปงานให้แขกเนี่ยรู้ให้ไปร่วมงานอย่างถูกต้อง
ระหว่างที่หอบอุปกรณ์กำลังจะข้ามไปเนี่ย
มีรถกระบาดสีดำคันหนึ่งไม่ทราบยี่ห้อ
ก็ไม่ทราบทะเบียนขับมาพอดีคุณผู้ชม

ขณะที่กำลังจะเดินข้ามถนนจนเสียชีวิต

หนีไปทางอำเภอปากพนังซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แจ้งทางวิทยุให้สกัดจับ
แต่ก็ยังไร้วี่แววนะโดยจะมีการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
พร้อมกับตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามคนขับรถคันนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมาย เหตุการณ์นี้แน่นอนนะฮะสร้างความสลดใจ
เพราะว่าเพิ่งจะมาเสียคนในครอบครัวก็คือพี่ของเมียเขา
ก็เสียใจด้วยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แต่ว่าก็ต้องระวังกันด้วยเรื่องของการข้ามถนนแบบนี้นะครับ